ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคี
ของคนในครอบครัวแค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับ หนึ่งในปัญหาชีวิตที่ผู้ใหญ่อย่างเราเจอก็คือเรื่องความรัก
เมื่อชีวิตไม่เป็นดั่งที่เราฝันเอาไว้
ก็อย่าให้ความเสียใจมาบดบังดวงตา
มองไม่เห็นความรักแท้จากพ่อแม่และลูกของเรา
เหมือนเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นกับครอบครัวที่มาในวันนี้

ครอบครัวเป็นกำลังใจในการสู้ปัญหาชีวิตของหนู
ถึงหนูจะทำผิดมามากมายขนาดไหนครอบครัวก็ไม่เคยทอดทิ้งหนู
ทุกคนในครอบครัวคอยช่วยหนูแก้ปัญหา
ถ้าไม่มีครอบครัวหนูคงแย่ไปแล้ว
ครอบครัวหนูมีกันอยู่ห้าคนจ้ะ

ร่างกายก็เป็นโรคปริโอตั้งแต่เกิด
ใช้ชีวิตลำบากเพราะว่าเขาจะใช้ถนัดแค่ข้างขวาข้างเดียว
ก็จะเดินขยกไปขยกมาเดินเอียงอย่างนี้ค่ะ
จะเดินลงมาฉี่มา

พิการมาตั้งเด็กก็ยันเดี๋ยวนี้ก็ ทำกินไม่ค่อยสะดวก
ลุกแต่ละทีก็ต้องยังโยยังยกก็ต้องเอามือเท้าก่อนแล้วก็ถึงจะลุกขึ้นได้

บางทีเดินไปผมลุกไปเลยไปเลย

บางครั้งก็ทำไหว้มั้งไม่ไหว้มั้งก็ต้องไป

ชื่อน้องวิวจ้ะอายุสิบสองปี
ป่วยเป็นโรคประจำตัวคือโรคลมชักตั้งแต่แรกเกิด
แล้วก็สติไม่สมประกอบ

เพราะว่าเขาพิการทางการเคลื่อนไหวทั้งซีกซ้ายเลยค่ะ
แม่น้องออกมาแล้วนะพี่อยากเจอแล้ว

ชื่อนิชาจ้ะอายุสิบขวบค่ะ
ประจำตัวก็เป็นไข้ชักเหมือนกัน
ก็จะชักเวลามีไข้สูงค่ะ
ทุกวันนี้นิชาก็ช่วยทุกอย่าง
ทำนู่นทำนี่เขาทำทุกอย่างที่เขาทำได้จ้ะ
หนูรักแม่มากจ้ะเพราะแม่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กจ้ะ
หนูก็ช่วยหุงข้าวหากับข้าวให้แม่
ช่วยทำงานบ้านให้เขาด้วย
ใช้ที่หนูพอทำได้ด้วยจ้ะ อืมเรื่องนี้มันนะคุณ รอรอให้เปื่อยๆก่อน เดี๋ยวเหลือแค่เปื่อยๆกัดแล้วละลายในปาก เออ

ตั้งท้องได้ห้าเดือนค่ะ
แล้วก็ได้เลิกลากับแฟน
ตั้งแต่ท้องยังไม่ได้เดือนจ้ะ

ที่แบบเลิกลากับแฟน
ช่วงสามเดือนแรกคือทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ

เหม็นทุกอย่างที่เป็นกับข้าวเลย

คอยช่วยคอยอยู่เป็นเพื่อน

มีอาชีพงมแห้วค่ะไปกันทั้งครอบครัว
ตั้งแต่ตีสองเรียนเช้าก็จะได้ประมาณสักสี่ถังได้ค่ะ
ก็จะได้ถังละประมาณตอนนี้ถังละสี่สิบบาท
ถังเช้ามาตวงก็จะได้ประมาณร้อยกว่าบาท

ไม่ค่อยได้มากแต่ต้องไปหนักทางกว่าเยอะ
พอใช้ข้างกว่านักมาก
มันก็ทำให้ปวดให้เมื่อยให้ชา
แรงทำมั่งไม่มีมั่ง
ก็ทำไปเท่าที่ทำไหว
ส่วนแม่หนูเวลาไปงมแห้วตอนเที่ยงเที่ยงเงี้ยค่ะ

พอเป็นเราก็นั่งนั่งพักแป๊บนึง
สักสิบนาทีหรือสิบห้านาทีอะไรอย่างนี้นะ
พอดีขึ้นก็ค่อยลุกมางมใหม่จ้ะ
งมแห้วตอนกลางคืนก็ยุงก็กัด

หนูก็ไปช่วย

หนูก็ไม่ได้รู้สึกอะไร

เขาอยากช่วยเขาบ้าง

ก็ไม่พอที่จะมาใช้จ่ายใช้หนี้

ทุกวันนี้หนูก็อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่ง
เพื่อมาลงทุนขายของปลูกผัก
เมื่อก่อนก็ขายของค่ะเล่ขายทุกวันทุกวัน
เราขายเงินเชื่อแล้วเราไม่ได้เงินตามตรงกำหนดเงี้ย
เราก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินที่อื่นมา
เพื่อที่จะมาจับจ่ายเพื่อที่จะเอามาใช้จ่ายสารพัดในบ้านอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยทำให้หนูตอนนี้หนูต้องเป็นหนี้ประมาณหกหมื่นกว่าบาทค่ะ

พลิกฟื้นต่อทุนขายของเลี้ยงปลาปลูกผักเพื่อไว้ขายอย่างนี้ค่ะ
หนูคิดว่าครอบครัวหนูคงจะแบบว่าดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
หนูไม่เคยคิดว่าหนูอยู่ในครอบครัวที่ทำให้หนูลำบาก

หนูก็ดีใจแล้วที่เขาทำให้หนูเกิดมา
แล้วก็ดีใจที่ได้อยู่ในครอบครัวนี้จ้ะ
ขอต้อนรับครอบครัวของน้องฝักนะครับ

แม่พ่อสวัสดีครับนิชาสวัสดีลูก
ฝากจริงตอนนี้ท้องห้าเดือน

เห็นบอกว่าเลิกกันกับสามีแล้ว

เลิกเพราะว่าแฟนลูกเขามีครอบครัวอยู่แล้วจ้ะ
จริงเรารู้มาก่อนหน้านี้ไหมว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วครับ

ท้องได้ประมาณยังไม่ได้เดือนก็บอก
พอบอกเขาคงอาจจะไปบอกกับแฟนเขาอย่างนี้

โดยที่หนูปรึกษาคนในครอบครัวแล้วว่า
ว่าเขามีครอบครัวแล้วก็อยากอยู่ในส่วนของเรา
ก็เลยข้อออกมาจากตรงนั้นเอง

เรารู้สึกผิดแล้ว

รู้สึกผิดที่ว่าทำให้พ่อกับแม่แบบต้องอาย

แต่ในใจมีโกรธลูกบ้างไหมครับ

พ่อ ตอนนั้นพ่อโกรธลูกไหมครับ ไม่ไม่ก็โกรธเหมือนกัน ทีนี้ เมื่อมันเป็นไปแล้ว
ก็มันก็โกรธไปได้ ก็ต้องเลยทำเลย ฝักจริงจริงแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ที่เกิดเรื่องราวมาเคยขอโทษพ่อแม่เป็นจริงเป็นจังไหม
เคยแต่เคยแต่พูดจ้ะไม่เคยกล้า
วันนี้หนูอยากกราบขอเข้ามาท่านอีกสักครั้งหนึ่งไหม

ท้อ รู้ว่าท้อ
ไม่เป็นไรลูก สู้สู้
แต่ก็ไม่ต้องมาทำแบบนี้อีกแล้วลูกเที่ยวนี้ก็ค่อยเป็นเที่ยวสุดท้าย
ขออนุญาตถามหน่อยตอนนี้ห้าเดือนแล้วมันเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ดิ้นค่ะดิ้นดิ้นบางทีก็ดิ้นน้อยบางทีก็ดิ้นแรง
ว่าต้องออกไปงมแห้วไปอะไรอย่างเงี้ยแบบใช้เวลายืนหลาย
ชั่วโมงก็จะดิ้นน้อยลงจ้ะ แต่ก็ต้องระวังนะระมัดระวังนะ
เพราะว่ามันก็ต้องลงไปในน้ำในโครนอะไรใช่ไหมใช่จ้ะ
แต่อาการตอนนี้ดีขึ้นจากการแพ้ เห็นว่าตอนสามเดือน ดีขึ้น
แพ้มากเลยเหรอฮะ แพ้เยอะค่ะอาเจียนออกมาเป็นเลือด
อาการของคนแพ้ท้องที่หนูเป็นเวลาลุกมันวิงเวียนมันอะไรไหม?
เป็นไหมมีบ้างค่ะถ้าช่วงแปรจะจัดนี่คือนอนพ่อมกลับเลยจ้ะ
พอช่วงสี่เดือนแล้วฝ้าใกล้ห้าเดือนเหมือนว่า
เริ่มกินได้เริ่มมีแรงอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มนึกอยากทำทำงานให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าสงสารแม่กับพ่อแล้วก็ลูกจ้ะ ก็คือไปช่วยพ่อกับแม่งมแห้ว
จ้ะเป็นหลักเลยในตอนนี้ใช่ไหมครับ แม่ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ ใช่ค่ะ
หกสิบจ้ะ เมื่อก่อนที่จะมีโควิดเข้ามาเนี่ยนะครับ
ก็ไปงมประมาณตีสองจ้ะ งมไปถึงกี่โมงแม่?
ประมาณบ่ายโมงขึ้นแดดมาร้อนจัดแบบว่าแห้วมันลึก ลึกประมาณแค่เนี้ย

เอาเท้าเราเย็บให้เป็นก้อน

ทำไมแม่ต้องออกตั้งแต่เช้ามืดขนาดนั้น

พอไม่ทำก็ไม่มีให้ใช้หนี้เข้า

วันละห้าร้อยกว่าบาท
แล้วก็เอามาใช้หนี้เข้าก็หมดแล้วจ้ะ
ถังนี่หมายถึงว่ารวมกันหมดเลย นะ รวมกัน หมดจ้ะ

บางทีฉันไม่มีอะไรกินข้าว

ยอดผักบุ้งยอดผักตำลึงแล้วก็

ต้องให้ลูกให้ร่านกินให้อิ่มก่อนจ้ะ

เพราะว่ามันไม่มีตังค์จะซื้อ

ก่อนหน้านี้ครอบครัวเรามีอาชีพอะไรนะฮะ

ก็จะแขวนไปแล้วก็ไปขายตามบ้าน

ไปขายแล้วก็ให้เชื่อบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
ทีนี้ตอนแรกเขาก็จ่ายดีจ้ะ
พอนักเข้าเขาก็ไม่จ่ายอย่างนี้จ้ะ
มาถึงพ่อบ้างเห็นบอกว่าพ่อก็ขาไม่ดี

เป็นโบริโอเหรอครับ เป็นมาตั้งแต่เกิด ครับ ครับ
มันมีอุปสรรคมากไหมครับพ่อกับการหากินของเรา
ก็เยอะดีเยอะเหมือนกันแหละ
เพราะว่าเดินมันเดินไม่สะดวก

ก็เลยพ่อก็เลยบอกว่าเวลาที่ลงไปงมแห้วเนี่ย
ส่วนใหญ่พอขามันไม่สะดวกเนี่ยค้ำยันไม่ค่อยได้
พ่อก็ต้องใช้พลังที่แขนแล้วก็มือมาก

คือแบบรู้เลยว่าทำงานไม่ได้หยุดนะ

ก็เคยท้อบ้างเหมือนกันแต่มันก็ท้อไม่ได้
หยุดทำมันก็ไม่มีกินเชียว
เวลาพ่อท้อพ่อเอากำลังใจมาจากไหนอะครับ

เวลานั้นก็ช่วยลาเคลขึ้น

ไปพร้อมกันทุกคืน
แล้วเวลาที่ตากับยายเนี่ย

ไอ้ตัวเล็กมันแบกแห้วแบกอะไรอย่างนี้

หนูออกไปงมแห้วกับตากับยาย

เคยตื่นไปตั้งแต่ดึกอย่างที่ตากับยายตื่นไหม?
ตื่นจ้ะถ้าไม่มีโควิดก็ตื่นทุกวัน

แล้วก็ให้แต่งตัวแล้วก็ไปส่งโรงเรียน

แต่เห็นบอกว่านะหลานสาวนี่ก็คือขยันใช่ไหมฮะ

มันส่งผลอะไรกับครอบครัวเราบ้างครับ ส่งผลให้ไม่มี
ให้งานที่มีทำน้อยลงจ้ะเพราะว่า
จับจ่ายใช้สร้อยเข้าอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็จะไปสร้างฟันเหมือนเดิมคือจะไปปลูกผักเพื่อค่ายเลี้ยงปลา เนี่ยจ้ะเพื่อค่ายคล่องเหมือนเดิมบอกพ่อกับแม่ก็แก่แล้วก็
พี่และทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะ
คุณผู้ชมครับไม่มีใครได้ดั่งใจไปทุกเรื่อง
บางทีเรื่องไม่ดีก็เข้ามาเพื่อทำให้เราต้องลุกขึ้นสู้

ลองมองให้เห็นข้อดีของปัญหานะครับ
เพื่อชีวิตของเราจะได้เดินต่อไปได้
ผมเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออก
และรายการของเราก็ยินดีที่จะเป็นทางออกให้กับทุกครอบครัว
ช่วงหน้าครับครอบครัวของน้องฝักนะครับ
จะมาร่วมแรงร่วมใจกันกู้วิกฤต
ด้วยการตอบคำถามเพียงสี่ข้อให้ถูกต้อง
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
จัดผักห้าชนิดพร้อมขายอย่างละห้าชุดภายในเวลาสามนาที
คณะครบแล้วครับเหลือกวางตุ้ง